ถ้าใครอิ่มแล้วเนี่ยอยากจะออกไปเที่ยวนะคะ
แนะนำค่ะว่าช่วงนี้วันหยุดสุดสัปดาห์
พาลูกหลานไปเที่ยวสวนสัตว์กันดีไหม
เพราะว่าที่ขอนแก่นตอนนี้มีสมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่ตัวนี้น่ารักมาก

เป็นลูกหลานของแม่มะลิแม่ฮิปโป

ไปดูเขาว่าน่ารักขนาดไหนเหมือนคุณชนะหรือเปล่า

ฮิปโปเวลามันเกิดใหม่มันจะสีอมชมพูอย่างนี้นะ
สีสวยผิวแบบผุดผ่องผ่องใส
ตัวแน่น กลมเลยเชียว
ตัวตาต้วมเตี้ยมนะน่ารักเชียวทีเดียวเลยเลย

นี่เป็นสาวน้อยตัวใหม่ล่าสุดนะคะ
ที่อยู่ในสวนสัตว์ขอนแก่น
เพิ่งจะเกิดมาได้วันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมาเท่านั้นเอง
แต่ว่าเกิดมาก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีวิ่งเล่นได้กับคุณแม่เลยนะ
แล้วก็เนี่ยค่ะอยู่คลอเคลียร์ภายในสวนสัตว์กับคุณแม่ที่อยู่ในส่วนจัดแสดง
ขณะที่แพทย์เขาก็ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกันนะคะ
ด้านผู้อำนวยการสวนสัตว์ขอนแก่นคือท่านผอธนชนเคนสิงห์บอกว่า
เจ้าลูกฮิปโปตัวนี้เกิดจากแม่เล็ก แม่ชื่อเล็ก เป็นแม่ฮิปโปอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ที่ได้รับความอนุเคราะห์มาจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่เกิดกับพ่อนำโชค
พ่อนำโชคอายุสิบปี พ่อนำโชคเนี่ยมาจากสวนสัตว์นครราชสีมา
เป็นลูกครึ่งนะระหว่างสวนสัตว์เปิดเขาเขียวและนครราชศรีมา
มาเจอกัน มาเจอกันที่นี่คลอดออกมานะคะ
พอลำดับญาติไปลำดับญาติมาแล้วพบว่า
ฮิปโปตัวนี้มีศักดิ์เป็นหลานสาวของแม่มะลิ
แม่มะลินี่เป็นเซเลปของสวนสัตว์ดุสิตนะ ครับ
คุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สวนสัตว์ขอนแก่นเนี่ยเขาได้สมาชิกใหม่เพิ่มเติม
ตอนนี้นะทางสวนสัตว์ก็เลยอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวไปชมความน่ารักความน่าเอ็นดูแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับเจ้าฮิปโปน้อยตัวนี้กันด้วย
ครับ ยังไง แต่ ใครที่อยากจะรู้ว่ามันชื่ออะไร อยากจะบอกว่าไม่ทราบเหมือนกัน อ้าว
ทำไมอะ อ๋อมันยังไม่มีชื่อ เพราะตอนนี้ยังไม่มีชื่อเลยเขาก็เลยเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการส่งชื่อให้มาประกวดนะคะว่าสาวน้อยฮิปโปตัวนี้จะชื่ออะไรดี
คุณชนะมีเงินรางวัลให้ด้วยนะ

เอาละมันเป็นญาติเป็นลูกหลานของแม่มะลิใช่ไหม
ใช่ค่ะส่วนพ่อชื่อนำโชคแม่ชื่อเล็ก เออมันเกิดวันที่ห้าตุลาคม เออเกิดที่สวนสัตว์ขอนแก่น ครับ
ข้อมูลเยอะขนาดนี้เดี๋ยวผมไปถามหมอไก่อาจารย์พอพาทินีแป๊บนะฮะ
ช่วยตั้งชื่อที่เป็นสิริมงคลเหรอ ยังไงก็อย่าคิดนานนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะประกาศรางวัลแล้วก็มอบเงินให้กับผู้โชคดี ที่ได้รับการคัดเลือกวันปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ ครับอืม อ๋อ
ส่วนใครที่แบบแหมเห็นผ่านหน้าจอมันไม่ค่อยอินเท่าไหร่ ไปดูด้วยตาของคุณผู้ชมเองนะคะที่สวนสัตว์ขอนแก่นตำบลคำม่วงอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นได้เลยจ้าครับ
เอาไปลองตั้งชื่อลูกฮิปโปดูสนุกสนานเป็นกิจกรรมดีๆแบบนี้พาน้องๆไปตั้งชื่อเป็นหลานกับแม่มะลิชื่อ มะละดีไหม จ้าใช่